แน่นอนค่ะว่าคนในวงการลูกทุ่งของเรา
บอกเลขเข้าเป้ารับทรัพย์กันทั่วหน้าเลย
จะมีใครบ้างพาคุณผู้ชมไปดูคนแรกกันก่อนเลยค่ะ
สำหรับน้องการทัศนะนี่
คุณผู้ชมดูเอานะคือต้องบอกว่าผลบุญที่น้องการตะเวนไหว้พระมาเนี่ย
มันหนุนนำเรื่องโชคจริงไม่ใช่แค่งวดนี้งวดก่อนหน้านี้ด้วย
คือก่อนหน้านี้น้องการเนี่ยไปล้วงลูกปิงปองที่วัดโคสิตารามหรือว่าวัดหลวงพ่อกลวย
ก็ได้มาเต็มค่ะกับรางวัลเลขท้ายสองตัว
แล้วออกตรงเลยอะ ตรงเลยอะคุณผู้ชมไปต่อกันที่อาการดีใจของพี่ลาล่าอาสยามกันบ้างดีกว่า
นี่เป็นไงคุณผู้ชมค่ะโดดดึงเลยคุณผู้ชม

ระวังจะเสียค่ายานะเคล็ดขัดยอก

เพราะว่าครั้งนี้เลขท้ายสองตัวเข้าเป้าเต็ม
เสียงในคลิปเนี่ยแซวว่าป๊าด
ถูกสองใบดีใจปานว่าถูกสี่ล้าน

สี่พันบาท สี่พัน แต่มันสะใจไง

ก็จริงนะคะเราก็เข้าใจฟิลเนาะ
ตัวเลขตั้งเยอะอะแต่เลขมันมาออกตรงกับเลขที่มีอยู่ในมือของเราอะเนาะ

ท้ายคลิปเนี่ยพี่ลาล่าพูดเลยนะว่า
ไม่รู้ว่าต้องไปแก้บนที่ไหนบ้างเพราะไปมาหลายที่เหลือเกิน
เดี๋ยวจะไปขอทบทวนความจำก่อนแล้ว
จะตามไปแก้บนให้ครบทุกที่เลย
จากพี่ลาล่าดีใจขนาดนี้แล้วปิดท้ายด้วยพี่จิ้งหรีดขาวนี่ค่ะ
คนนี้เขาก็มีเลขเข้าเป้ามาเรื่อย
ถูกอีกแล้วเหรองวดที่แล้วก็ถูกนะ ใช่หลายคนบอกว่าเป็นเพราะแก่นมะขามที่พี่จิ้งหรีดใส่อยู่หรือเปล่า

วดนี้ค่ะรับทรัพย์จากเลขท้ายสองตัว
ส่วนอีกชุดค่ะเจ้าตัวมีเลขที่คล้ายกับรางวัลที่หนึ่งทุกเลขเลยคุณผู้ชมดูเอานะ

คือเลขมันอยู่สลับตำแหน่งเท่านั้นเอง
ก็ลุ้นว่ารางวัลที่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวต้องเดินทางมาหาพี่จิ้งหรีดแน่นอนไม่
เกินเอื้อมให้คุณผู้ชมดูนะคือเลขมันเหมือนกัน
เพียงแต่ว่ามันสลับตำแหน่งกันอยู่อะกับรางวัลที่หนึ่งอะเธอ เกือบแล้ว นิดเดียวนะคะรางวัลที่หนึ่งมันสามสองศูนย์ข้างหน้านะของพี่จิ้งหรีดขาวเขาสองสาม

ซ้อมดีใจไว้ก่อนงวดหน้ามาแน่นะพี่นะ
เออนะคะคุณผู้ชมค่ะไปต่อกันดีกว่านะคะสถิติเรื่องตัวเลขของคนบันเทิง
พวกแบบว่าเลขทงเลขทูปอะไรอย่างนี้ก็มีสีสันก็เข้าเป้าเหมือนกัน
เจ้าประจำเจ้าเดิมแม่ฮายอาภาพรของเราดีกว่าคุณผู้ชม

จ๊ะหนึ่งสองหนึ่งโอ้โห สุดยอดไปเลย
คือถ้าเป็นร้ายนะตอนที่เราดูเราไปโฟกัสเลขด้านขวา
เราดูอันเลขที่มันชัดไง ใช่
อันนี้เบลอไปหน่อยแต่ถ้าใครตามตรงนี้ก็ยินดีด้วยกันละกันนะ
บอกว่าสาธุนะคะแม่อยากรวยแน่นเหมือนแม่บ้าง
ไว้ของวดหน้าละกันนะคะจะไม่พลาดแน่นอน
ต่อด้วยอาจารย์นุ๊กธนดลคุณผู้ชมค่ะ

เรียกเป็นอาจารย์แล้วเออนะคุณผู้ชมค่ะ
คนนี้เขาสถาปนาตัวเองเป็นอาจารย์แล้วนะ
เพราะว่าเคลมสุดตัวไปสุดใจเลยว่างวดนี้เขามาแน่
แล้วเลขทูปของเขาก็มาจริงคุณผู้ชม
ทูบมีเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งอยู่ด้วย
ไหนขอส่องหน่อยสิ หนึ่งสองเก้าไง
นะคะเจ้าตัวบอกว่าเต็มเลยจ้า
งวดนี้สุดยอดเลยคุณผู้ชมค่ะ
ยินดียินงามด้วยนะคะ
มาดูเลขทะบงทะเบียนบ้างไหม
พูดเรื่องเลขทะเบียนขอเชิดนิดนึง ยังไง

จากเลขทะเบียนรถ

เป็นรถมงคลของเจ้าชายหมูกรอบเขานะคะ
เจ้าตัวนี้นะทำคลิปเซลฟี่คู่กับป้ายรถไปเลย
อาจจะต้องใช้ทักษะกันนิดหน่อยในการจัดหมวดหมู่ตัวเลขนะคุณผู้ชมนะ
สังเกตเลขกันดีแล้วกันนะป้ายของน้องขนเงินขนทองนี่นะ
ในคลิปเนี่ยเจ้าตัวก็พยายามบอกแล้วว่าออกเลขอะไรนะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคของแต่ละคนค่ะ
ส่วนคนนี้ค่ะพี่อ๊อฟสุพนัทแม่เอ้ยไม่พูดอะไรเยอะ
เขาบอกว่าเขาขอบ่นกับแคปชั่นสั้นว่าปวดหัวเลย

ที่บอกว่าปวดหัวคือเออมันมีที่มา
คุณผู้ชมบอกว่าปวดมากเพราะว่ามันไม่ยอมซื้อ
ช่วงมาถึงหน้าบ้านก็ไม่ยอมซื้อมันน่าเสียดายจริง
เลขอยู่ตรงหน้าขนาดนี้แล้วทำไมทำไมถึงไม่ซื้อ